ได้เกริ่นไปค่ะ วันนี้เป็นอีกหนึ่งวันที่คนไทยเนี่ยเบาใจขึ้นเพราะว่าพอไปฟังแถลงแล้วเนี่ยสถานการณ์การระบาดเนี่ยคือไม่
พบผู้ป่วยรายใหม่เลย นะคะ เป็นศูนย์ขณะเดียวกันสบคก็ย้ำเตือนด้วยว่าเรื่อง ใช่ ค่ะ
การผ่อนปลนระยะที่สองเนี่ยจะเริ่มต้นวันพรุ่งนี้ยังไงแล้วต้องย้ำให้ทุกคน
ปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโรคอย่างเคร่งครัดต่อเนื่องนะคะ
นายแพทย์ทวีสินวิศนุโยธินโคศกศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า
หรือสบคก็นี่แหละค่ะแถลงถึงสถานการณ์ล่าสุด
วันนี้เป็นข่าวดีเพราะว่าไม่พบผู้ป่วยใหม่
แม้แต่รายเดียวเป็นครั้งที่สองในรอบสัปดาห์
เพราะทุกคนร่วมมือกันทำตามมาตรการทางสาธารณสุขอย่างเคร่งครัดค่ะ
ขณะเดียวกันก็มีผู้ป่วยที่รักษาหายเพิ่มขึ้นหนึ่งราย

ส่วนผู้ป่วยสะสมทั้งหมดเนี่ย สามพันยี่สิบห้า รายกลับบ้านได้แล้ว
สองพันแปดร้อยห้าสิบห้า ราย ยังรักษาอยู่ในโรงพยาบาล หนึ่งร้อยสิบสี่ ราย
และเสียชีวิตสะสม ห้าสิบหก ศพนะคะ ในการผ่อนปลนระยะที่สองที่จะเริ่มขึ้นวันพรุ่งนี้เนี่ย
ก็ต้องขอละค่ะให้เจ้าของกิจการและประชาชนต้องยึดหลักห้าข้อ
คือสวมหน้ากากอนามัยล้างมือบ่อยเว้นระยะห่าง
ทำความสะอาดพื้นผิวและหลีกเลี่ยงสถานที่แออัดนะคะ
ขอให้นึกไว้เสมอว่าแยกกันเราอยู่รวมหมู่เพื่อไปต่อค่ะ
โดยมีกิจการและกิจกรรมที่รอผ่อนปลนในระยะที่สามและสี่อีกนะคะ
แต่ถ้ามาพบการติดเชื้อในระยะที่สองจำนวนมากก็ต้องทบทวนมาตรการกันใหม่ค่ะ
วันพรุ่งนี้ตั้งแต่ หกนาฬิกาเป็นต้นไปนะคะ ก็ขอให้เจ้าของกิจการที่ได้รับการผ่อนปรน
ไปใช้บันทึกประวัติการใช้บริการของลูกค้าค่ะ ข้อมูลนี้จะถูกส่งไปยังกระทรวงสาธารณสุข
เพื่อเฝ้าระวังถ้าพบว่ามีผู้ติดเชื้อจะได้สามารถตามตัวผู้เข้าข่าย
เสี่ยงรายอื่นมาตรวจสอบได้อย่างทันท่วงทีและไม่ต้องกังวลถ้าหากระบบมีปัญหา
เพราะสามารถลงทะเบียนได้เรื่อยไม่มีความผิดทางกฎหมายนะคะ
การผ่อนปลนระยะที่สองถ้าตรวจพบความบกพร่องครั้งแรกเนี่ยจะตักเตือนก่อน
ถ้าไม่ปรับปรุงจะสั่งปิดเป็นจุดไปนะคะ
แต่ถ้าพบเพิ่มเติมว่าอาจจะทำให้เกิดการแพร่ระบาดเป็นวงกว้าง
อันนี้จำเป็นต้องสั่งปิดเลยค่ะย้ำนะคะ
นอกจากนี้ก็จะรับข้อเสนอประชาชนไปพิจารณาที่เรียกร้องอยากให้ลดระยะเวลาเคอร์ฟิวเพิ่ม
ให้เป็นห้าทุ่มถึงตีสามได้ไหมนะคะ
แต่ก็จะพิจารณาเริ่มในระยะผ่อนปลนระยะที่สามต่อไปตามสถานการณ์ค่ะ
ส่วนที่จังหวัดขอนแก่นนะคะถนนคนเดินที่เคยเงียบเหงาตอนนี้เริ่มกลับมาคึกคักแล้ว
มาตรการผ่อนคลายเช่นเดียวกันนะคะเริ่มมีการเปิดให้พ่อค้าแม่ค้ามาขายของกันแล้ว
แต่ทุกคนก็ต้องทำตามมาตรการอย่างเคร่งครัดคือใส่หน้ากากอนามัยแล้วก็ต้องมีการผ่านจุดตรวจอุณหภูมิ
ทุกจุดที่เขาตั้งเอาไว้ให้ด้วยนะคะเย็นเมื่อวานนี้ค่ะถนนสันติศุกร์หนึ่ง
หน้าสำนักงานเทศบาลเมืองชุมแพในจังหวัดขอนแก่นนะคะ เจ้าหน้าที่เขาก็มาตรวจวัดอุณหภูมิ
คัดกรองประชาชนที่มาเดินถนนคนเดินเมืองชุมแพกันเยอะแยะเลยค่ะ เทศบาลเมืองเนี่ยเขามีการเปิดให้พ่อค้าแม่ค้า
นำสินค้าออกมาตั้งแผงขายได้เป็นวันแรกนะคะเมื่อวานนี้เพราะเห็นว่าสถานการณ์แพร่ระบาดของโควิด
สิบเก้า เริ่มคลี่คลายลงแล้ว โดยจะเปิดขายทุกวันศุกร์ของสัปดาห์เหมือนทุกครั้งล่ะค่ะ
เก็บค่าธรรมเนียมด้วยจนกว่าสถานการณ์จะกลับเข้าสู่ภาวะปกติ
ถือเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจเมืองชุมแพให้กลับมาคึกคักด้วย
นายสมเกียจดีบุญมีณชุมแพรนายกเทศมนตรีเมืองชุมแพรพร้อมคณะ
ก็ได้มาเดินตรวจเยี่ยมสอบถามความคิดเห็นประชาชนแล้วก็ให้กำลังใจพ่อค้าแม่ค้าเองเลยด้วย
ตรวจวัดอุณหภูมิแล้วก็เจลแอลกอฮอลไว้ทุกเส้นทางเข้าออกด้วย
ซึ่งถนนคนเดินเมืองชุมแพรเนี่ย
เขาเปิดให้บริการกันมานานกว่า หก ปีแล้วนะคะ
พ่อค้าแม่ค้าก็มาเปิดแผงขายสินค้าประมาณหกร้อยรายได้
ระยะทางของถนนเส้นนี้เนี่ยประมาณสักกว่าสองกิโลเมตรได้ค่ะ
เป็นอีกหนึ่งแหล่งท่องเที่ยวที่ทั้งคนในพื้นที่และคนนอกพื้นที่เนี่ย